เราเริ่มต้นวันจันทร์กันด้วยเรื่องของการเมืองกันหน่อยนะคะ
เพราะว่าดูท่าแล้วเนี่ยการเลือกตั้งมาถึงแน่ล่ะ
แล้วประเด็นก็คือว่าเขาบอกว่ารัฐบาลเปิดโอกาสด้วยว่าจะให้ผู้สมัครสอสอเนี่ย

หลายคนรู้สึกสนใจเหมือนกันนะว่าจะเป็นแบบไหนทำได้จริงหรือเปล่า
แล้วจะมีเสียงวิพากษ์วิจารณ์หรือปัญหาตามมาไหม
ติดตามพร้อมกันกับคุณสุภาพคลี่ขจายค่ะ

อย่างที่คุณมิ้นเกริ่นไว้เมื่อสักครู่ว่า

จะเปลี่ยนไปจากการเลือกตั้ง
ผ่านมาแล้วสี่สิบกว่าปี

โนลาขึ้นมาภาคกลางห้ามเอาวงดนตรีขึ้นมาช่วยหาเสียง

มีเงินจ้างวงดนตรีจ้างศิลปินจ้างมหรสบ
ฉะนั้นไม่มีการใช้มโหลสพไปช่วยการหาเสียง
แต่ในการเลือกตั้งคราวหน้า
คณะกรรมธิการพรปว่าด้วยการเลือกสอสอ
เปิดโอกาสให้พักการเมือง
เอามหรสบไปช่วยในการหาเสียงได้
แต่ก็จำกัดวงเงินไว้ว่าให้มันเท่าเทียมกัน
โอ้นักการเมืองออกมาวิพากษ์วิจารณ์เยอะว่า
ทำอย่างนี้ไปเอื้อพักนายทุนพักที่มีเงินเยอะ

จะไปสู้เขายังไงไหวไม่เป็นธรรม
อาจารย์สมชัยพูดเมื่อวาน
จากกรกตบอกว่าย้อนยุคถอยหลังลงคลองไปสี่สิบปี
คนที่เป็นคนคิดและเป็นคนเสนอเรื่องนี้

แล้วดูเหมือนว่าจะเป็นคนเสนอเรื่องนี้

แล้วก็ออกมาเป็นกฎหมาย
อาจารย์เสรีสุวรรณภานนท์มาเป็นแขกเชิญของผมครับ

ทำไมอยู่ดีจึงย้อนยุคไปอย่างที่เขาว่า

คือจริงแล้วเนี่ยนะครับ
เดิมทีก่อนสมัยก่อนเนี่ย
การหาเสียงเลือกตั้งสอสอ

สามารถที่จะมีการแสดงได้

โนลาเล่นอยู่ก็ไปปลาใสกลางวงโนลาได้

จริงจะเริ่มตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อย
จะมีกฎหมายเลือกตั้งสอสอเนี่ยนะครับที่เริ่มบรรยัติว่าให้การหาเสียงนั้นเนี่ยห้ามมีมหรสพ
มหรสบก็คืองานลื่นเริง งานลื่นเริง

เพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็ต้องมองย้อนกลับไปว่าในช่วงเวลาดังกล่าวนั้นเนี่ยนะครับทำไมเขาถึงห้าม
เมื่อก่อนนั้นไม่มีกรกต การจำกัดเงินเนี่ยนะครับก็ไม่ได้จำกัด
พักการเมืองจะใช้เท่าไหร่ก็ใช้กันเต็มที่
เพราะฉะนั้นใครมีเงินมากก็ก็ได้เปรียบ
หลักคิดที่มีคนพูดในปัจจุบันนี้ไม่ผิด
แต่มันในสมัยก่อน มันในยุคก่อน แต่พอมาปัจจุบันเนี่ยนะครับ เอ่อเราก็ต้องมานั่งคิดอะ
ตอนเราเด็กๆเนี่ยเราไปแค่ผู้สมัครสสไปเดินหาเสียงเขามีกองยาวเลย แล้วเราก็ยังไปช่วยตีกองยาวเลย แล้วบางทีก็คนก็เดินลำเดินอะไร เออเออเออเออ
มีบรรยากาศของของ
ของงานลื่นเริงของการที่ไม่อยู่กันอย่างถูกบีบบังคับ
ทั้งที่การแสดงงานเหล่านี้เนี่ย
หรือเรียกที่เรียกว่ามหรสบเนี่ย

งานงานบวช งานศพ งานแต่งก็มีการแสดงทั้งนั้นอะ
และยิ่งเฉพาะตอนที่มีม็อบพี่สุภาพจำได้ไหม

นะนปชกกปศ ต้องเอา
ก็มีเวที มาแสดง

ไม่งั้นมันไม่อยู่กันไม่นานว่า
คือมันเป็นวิถีชีวิตเป็นธรรมชาติของคน
แต่เราเข้าใจว่าในยุคก่อนนั้นเนี่ย
มันเกณฑ์คนมาแล้วก็มาแจกเงินกันมาซื้อเสียงกัน อืม

เรามีองค์กรกลางองค์กรพิเศษที่ขึ้นมาควบคุมจัดการการเลือกตั้ง
นะฮะแล้วมาตรการการใช้เงินเนี่ย

ได้ควบคุมอย่างเข้มงวด
นะฮะไม่ว่าจะแค่ติดป้ายหาเสียง
ติดเลอะเทอะอย่างที่ผ่านมาไม่ได้แล้ว

ไหร่พื้นที่ติดตรงไหนถูกควบคุมหมด ฮะ
สอสอที่สมัครจะมีสองแบบ

เดี๋ยวนี้สสบัญชีรายชื่อไม่ต้องไปหาเสียงแล้ว

คิดสสบัญชีรายชื่อ
แล้วในสอสอผู้สมัครเขตกับพักการเมืองเนี่ยฮะ
กฎหมายเนี่ยควบคุมการใช้เงินไว้แล้ว

ไปจ้างเบิร์ตทงชัยมาสมมุติอย่างนี้นะ
ถ้าเขาคิดมาแพงมันก็เกิน

คิด ถูก ผิดปกติก็ผิดกฎหมายอีก แต่ ฮะ

สมมุติไปเอาวงดนตรีดังมา
แล้วก็บอกว่าเนี่ยเขาคิดแค่สองหมื่นเท่านั้นเอง

ผิดแล้ว เพราะผิดปกติแล้วนะฮะ

ไม่ได้ เล่นได้แต่ต้องคิดเงิน

คุณไปรับงานที่อื่นห้าหมื่น
เอาคุณมาเล่นสองชั่วโมงให้ก่อนปลาใส

หาเสียงที่นักร้องคนนี้วงนี้มาเนี่ย
ห้าหมื่น ครับ ก็ต้องเท่ากันพรรคเล็กพรรคใหญ่เท่ากัน
ถามว่าวงเงินตรงนี้ที่เท่ากันกำหนดยังไง
กกตเป็นคนกำหนด โดยการหารือกับหัวหน้าพรรคทุกพรรคการเมือง
แล้วกำหนดออกมาเป็นราคาการจำนวนกลางว่า
ค่าใช้จ่ายของผู้สมัครเขต ค่าใช้จ่ายของพรรคการเมือง นะฮะ อืม
คุณจะตกลงกันเท่าไหร่พักเล็กจะยอมเหรอให้ใช้เงินเยอะ
กรกตจะดูไหวเหรอพอไปเปิดช่องอย่างนี้คิดดูนะ
โอ้โหปลาใสหาเสียงกันทั่วประเทศแล้วจ้างมหรสพมาแล้วกรกตตามดูไหว
เขาจะออกระเบียบครับกรกตต้องออกระเบียบว่าว่าอันไหนทำได้ไหนทำไม่ได้
ส่วนใครทำผิดนั้นอันนั้นเป็นเรื่องไปพิสูจน์อีกทางหนึ่ง
แต่เขาก็ต้องออกวิธีการแนวทางกลางมาให้ทุกพักปฏิบัติได้
ให้ผู้สมัครทุกคนปฏิบัติได้เหมือนกันเท่าเทียมกัน
อืม จ้างดาราไปโชว์ตัว

จ้างดาราดังดารากำลังดังอยู่ในละครทีวี
สผู้สมัครนี้เขาเอาดาราไปโชว์ตัวก่อนปลาใส

ไม่ได้ก็ตกบอกกันเลยฮะ
การแสดงทุกอย่างถ้าจะมีการแสดงเกิดขึ้น
นะต้องคิดเป็นเงิน
ถึงแม้จะมาฟรีก็ต้องคำนวณแจ้งต้องแจ้งด้วย
ต้องแจ้งด้วยครับว่าค่าใช้จ่ายเท่าไหร่ต้องมีบัญชีหมด
อันนี้ที่เขาห่วงว่าเอ๊ะ ก็มันอยู่ดีๆของเดิมก็ดีอยู่แล้วเนี่ย
ทำไมไปเปิดช่องให้มันทำงานยุ่งยากให้กรกตเขาปวดหัว
ให้มันมีการได้เปรียบเสียเปรียบกันอีกเหตุผลเหตุ
คืออย่างนี้ข้อที่หนึ่งได้เปรียบเสียเปรียบสิ่งที่เรากำหนดในกฎหมาย
จะสร้างความเท่าเทียม นะฮะสร้างความเท่าเทียมเพราะว่าตัวกฎหมายเองเนี่ยนะครับ
ยังไปเขียนยกเว้นไว้เลยว่า ถ้าหากว่าเป็นคนที่เขาเป็นนักแสดงอยู่แล้ว อืม
เขาสามารถแสดงได้ โดยไม่ต้องใช้อุปกรณ์มาช่วย
ฮะ อืมอืม นะอันนี้ก็ได้เปรียบเสียเปรียบแล้ว นักร้องไปร้องก็ได้
อย่างนี้ทำไมไม่พูดถึงว่านี่คือการได้เปรียบเสียเปรียบ
สมมุติผู้สมัครเป็นดาราหรือผู้สมัครเป็นนักร้อง
สมมุติสดใสร่มโพทองอย่างนี้นะ คนอื่นห้าม
เขาสมัครแต่สดใสสดใสเป็นนักร้องนี่ผมก็ร้องเพลงสักสี่ห้าเพลง กฎหมาย
ตอนร่างนะฮะกฎหมายบอกว่าอย่างนี้ให้ทำได้แล้วทำไมให้ทำได้
ก็มหรสบเหมือนกันถูกไหมฮะเพราะฉะนั้นอันนี้ต้องความเท่าเทียม
แล้วที่ผ่านมาเนี่ยนะครับ ปรากฏว่าผู้สมัครเนี่ย บางคนเนี่ยแค่เดินสมัคร
แต่งตัวการ์ตูนมาเนี่ยนะครับ มาเดินด้วยเนี่ย บอกว่านี่มหรสพแล้ว อืม
โดนใบแดงแล้วทั้งที่ยังไม่ทันแสดงอะไรเลย
แค่แต่งตัวมาโชว์มาเรียกร้องความสนใจ
นี่คือปัญหาที่เกิดขึ้นนะครับแต่มหรสบเนี่ยมันจะดีอย่างหนึ่ง
สมัยก่อนเนี่ยนะครับหลังจากปี สองพันห้าร้อยยี่สิบสอง มาเนี่ยการปราศัยหาเสียงเนี่ยนะครับในเวทีต่างๆเนี่ย
เกณฑ์คนมาตลอด นะฮะแม้กระทั่งสนามหลวงเองเนี่ยนะเห็นคนเยอะๆเนี่ย
เกณฑ์มา จ้างมาผู้สมัครพื้นที่ไหนเขตไหนเอารถมากี่คัน จ้างจ้างมา

คิดเป็นรายหัวคิดไปเท่าไหร่มาฟังปราศัย
ไม่หนักกว่าเหรอแต่ถ้าเกิดมีมหรสบเนี่ยนะครับ มันมันไม่สามารถจะไปควบคุมได้
อืม ว่าใครจะมา ชมการแสดงด้วย นะครับใครจะมาร่วมในเวที ฮะ
มันไม่สามารถจะไปควบคุมได้
แต่เขาก็บอกว่าแหมบ้านเราเป็นประชาธิปไตยนะ
แทนที่จะไปเสริมสร้างให้คนมีจิตวิญญาณเป็นนักประชาธิปไตย
มาฟังการปลาใสมาเรียนรู้เรื่อง
นี่ไงนะอันนี้ประโยคนี้ดีคือหนึ่งเราไม่ได้เราไม่ได้บังคับ
คุณไม่เอามาก็ได้เนี่ยประการที่สอง
ถ้าจัดเวทีเนี่ยนะครับแล้วให้คนมาชมมาดูเนี่ย
ที่ผ่านมาเนี่ยก็จะมีหนึ่งแต่คนสนใจการเมืองเท่านั้น
คนที่มีสิทธิ์ลงคะแนนจะต้องมาฟังนโยบายถามว่าชาวบ้านทั่วไปที่เขา
ไม่มีสิทธิ์ลงคะแนนหรือมีโอกาสใกล้จะลงคะแนนได้หรือเด็กเยาวชน
ได้เนี่ยเขามาสนใจไหม พวกนี้เขาก็ไม่สนใจ แต่ถ้ามีมหร
ศพด้วยเนี่ยนะครับ โอกาสของคนเหล่านี้เนี่ย จะได้สัมผัส เออ
ที่ตัวเองไม่ได้ลงคะแนนทั้งทั้งที่ยังเป็นเด็กเป็นเยาวชนก็สามารถ
มาฟังเวทีพอก็มีการแสดงเสร็จก็บอกเดี๋ยวพักก่อน นะฮะ
ฟังผู้ปลาใสก่อนมันก็ปลูกฝังตั้งแต่เยาวัยนะฮะประชาชน
อื่นเนี่ยก็จะมีมามีร่วมมาร่วมในทางการเมืองนะฮะถาม
ถ้าเทียบกันแล้วอันไหนดีกว่ากัน อันนี้เปิดโอกาสให้คนทั่ว
ไปมาร่วมเลยสร้างวัฒนธรรมทางการเมืองลูกเหล็กเล็กแรง ของ
เราเนี่ยนะครับตัวเล็กตัวน้อยเนี่ยที่ผ่านมาไม่ได้มาฟังหรอก
นโยบายอะ คือประเด็นหลักเนี่ยเขามองไปที่ว่า ก่อให้เกิดความ
ได้เปรียบเสียเปรียบระหว่างพักรวยกับพักจนผู้สมัครรวยกับ
ผู้สมัครจนแต่คุณเสรีอ้างว่ายังไงเนี่ยค่าใช้จ่ายที่
เกิดขึ้นกับมหรสบเนี่ยถูกควบคุมเป็นค่าใช้จ่ายสอสอแต่
ละคนอยู่แล้ว ถ้าคุณจ้างสอสอถ้าคุณจ้างหมอรสพ ใช่
ก็เกินไม่ได้ ฉะนั้นสมมติคุณไม่ยอมเอาป้ายคุณมี ไม่ได้
ป้ายนิดหน่อยแต่ว่ามาอัดลงไปตรงตรงมหรสบ
คุณค่าใช้จ่ายจะกำหนดไว้เท่ากัน

คุณก็ต้องเอาเงินตรงนี้ไปใช้ทางอื่นอยู่แล้ว
เพราะอยู่ในวงเงินที่กำหนดว่าเท่าเทียมกัน
แล้วแต่คนจะเลือกถ้าคนไม่ใช้หมอรสพเลย
ไอ้วงสมมุติกำหนดไว้หนึ่งล้าน ครับ
ร้านนี้เขาก็ไปหมดกับป้ายมีป้ายเยอะ
แต่ว่าไอ้คนที่เอาเงินมาทุ่มกับมหรสบ
คุณไปทุ่มซะตั้งหกเจ็ดแสนสมมุติอย่างนี้นะ

จะมีอย่างอื่นมีผู้ช่วยหาเสียงอะไรต่างนะฮะ

แต่บางคนเนี่ยนะครับไม่จำเป็นต้องไปจ้างอะไรแพงหรอก

มีแค่กองยาวมาแสดงนะครับ

วันสมัครมีกลองยาวสมัยก่อนกลองยาวก็ถือว่าเป็นมหรสบนะ
เป็นหมดครับเราเด็กเนี่ยเรายังไป

และไม่จำเป็นว่าจะต้องแค่วันสมัคร
วันทั่วไปที่เขาไปเดินตามตอกซอกซอย

เลือกเอาแสดงเยอะไปทำไมต้องให้คนรู้จัก
ตอนที่คุณเสรีเสนอเรื่องนี้
คณะกรรมธิการคนอื่นก็ฟังเหตุผลอย่างตอนแรกก็ค้านใช่ไหม
ตอนแรกก็มีเห็นด้วยไม่เห็นด้วยแต่เรื่องนี้เราไม่ได้เพิ่งมาพูดช่วงนี้
เราเนี่ยนะเสนอตั้งเราเป็นสปทแล้ว
เราเป็นกรรมาธิการด้านฝ่ายการเมืองของสปทเนี่ย
เราก็ได้มาศึกษาในเรื่องเหล่านี้อนุกรรมการก็ไปศึกษามา
แล้วก็เห็นว่ามหรสบในยุคปัจจุบันเนี่ย
ถูกไหมฮะเดี๋ยวนี้ใครจะมารวมตัวกันมาแอบจ่ายเงินจ่ายทอง

เดี๋ยวนี้มันมีโทรศัพท์มือถือมันมีคลิปมีอะไรเยอะแยะ

เหตุผลหนึ่งท่านเสรีให้บอกว่า
กระตุ้นให้เกิดอะไรบรรยากาศภาวะเศรษฐกิจ
มีถ้ามีมหรสบก็มีคนมาขายของเอาของมาขายอะไรอย่างนี้ใช่ไหม
นี่ไงฮะแทนที่พอเลือกตั้งทิ้งเนี่ยนะครับ

แอบรับเงินกันไม่กี่สตางค์นะครับ

แต่ถ้าเกิดว่าเรามีมหรสบเนี่ยอนุญาตเป็นเรื่องเป็นราวเนี่ย
ไม่ใช่แค่ปีใหม่สามวันสงการสามวันตุจีนสามวัน
แต่ช่วงเทศกาลเลือกตั้งเนี่ยนะครับ ตั้งเป็นเดือนเดือน
ชาวบ้านนี่ก็มีโอกาสมาทำมาค้าขายนะฮะเนี่ยอย่างนี้เศรษฐกิจก็ดี
ทุกคนมีงานทำนักแสดงก็มีแท็กซี่ก็มีคนเฝ้ารถก็มี
ทุกอย่างเป็นเรื่องของเศรษฐกิจ ชาวบ้านรากฐานที่มีโอกาสจะทำมาหากินได้
แต่ว่าในรายละเอียดกกตต้องไปออกกฎระเบียบ

กฎระเบียบแล้วก็จะเชิญหัวหน้าพักการเมืองมา
ว่าทำแบบนี้ได้ทำแบบนี้ไม่ได้

ตกลงกันแล้วใครใช้เงินเกินก็ผิดกฎหมาย

จะมาแอบอ้างว่าเนี่ยผมเป็นศิลปินผมมาหาเสียงญาติพี่น้องผม
คนนี้ลุงผมสมัครสอสอดาราจากช่องเจ็ดช่อง
สมมุติว่าไปช่วยไปช่วยโชว์ตัว

เป็นค่าใช้จ่ายเป็นเงินเป็นทองหมด อยู่หมดครับอันนี้อันนี้จะอยู่ในระเบียบหมด อยู่ในระเบียบควบคุมความได้เปรียบเสียเปรียบโดยกกต.
แต่ว่าหวังว่าเพื่อให้คนมาสนใจการเมืองมากขึ้น แล้วก็กระแสเศรษฐกิจมันจะได้คึกคักขึ้นมาหน่อย มากขึ้น
มันจะดีครับโดยรวมเนี่ยนะ มันไม่ใช่เราไปย้อนยุค มันไม่ใช่เรื่องน้ำเน่า นะครับ มันเป็นเรื่องที่เป็นประโยชน์กับคนโดยรวมทั้งประเทศ เออ เออ เออ เออ อ่า
อย่างพี่สุภาพเนี่ยไปหาเสียงเนี่ยนะฮะคนเนี่ยรู้จักพี่สุภาพใครๆก็อยากมาฟัง แต่ที่เราบอกเอ้ยเราให้โอกาสนักการเมืองใหม่ๆนะฮะถามว่าถ้าเปิดเวทีเนี่ยใครจะมาฟัง
แต่ถ้าเรามีโอกาสให้เขามีการแสดงมีอะไรมาโชว์ คนก็จะมา ชมการแสดงด้วย และก็ยังฟังผู้สมัครด้วย นะครับมันเป็นประโยชน์ อ่าอ่าอ่า อ่า
เพราะฉะนั้นของเก่านี่ไม่ใช่เรื่องน้ำเน่า สิ่งเหล่านี้จะมาแก้พวกนักการเมืองน้ำเน่าทั้งหลายเนี่ยนะที่ที่ผ่านๆมาเนี่ยพวกนี้น้ำเน่าตัวจริง
ตอนนี้อยู่ในช่วงที่เขาจะต้องไปตกลงกันว่าประเด็นไหนนะครับ

แต่ก็หวังว่าเรื่องมหรสบเนี่ยนะครับ

อย่างน้อยสุดเนี่ยนะครับค่าใช้จ่ายเหล่านี้
เขากำหนดไว้ในกฎหมายแล้วว่าไม่เกินร้อยละยี่สิบ ครับ

กำหนดล็อกไม่ว่าจะพักการเมืองหรือผู้สมัครเขตเนี่ยนะครับ

ถ้าคุณจะเอาดาราดังไปตูมเดียวทีเดียวหมดเลยก็จบ

นี่คือเหตุผลของคุณเสรีสุวรรณภานนท์

แต่ว่าคุณเป็นคล้ายๆคุณเป็นคนตัวตั้งตัวตีนะ อ้าวละ เอาละนี่คือว่าทำไมจึง ของสนชด้วยใช่ครับ ใช่ครับ

เมืองนักการเมืองใช้มหรสบ